โอ้ยทุกวันนี้ก็ไปไหนมาไหนก็จะเจอคนที่เป็นแบบนี้แหละครับเนี่ย

จริงเหรอ โอ้โหผมจับเองก็ได้ แม่ เกาะบ่าอยู่เลยแหละ
จับไม่ได้ต้องใช้แอปใช้โปรแกรม

กลุ่มแรกคือเล่นแบบฮิตโอ้โหชอบจริงเลยนะ
อีกกลุ่มหนึ่งคือไม่ได้เล่นแล้วอะไรเนี่ยทำอะไรกันอยู่
อย่ามาใกล้นะเดี๋ยวจิ้มโปเกมอนช่วยเลย

บอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเกี่ยวกับกระแสนี้
ก็คือวิธีการฝึกหัดให้คนที่เล่นมีมารยาทในการใช้โทรศัพท์

เพราะฉะนั้นแล้วพาไปดูกระแสเรื่องนี้กันหน่อย

ที่สุพรรณบุรีคุณครูสั่งห้ามที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง

พอสั่งห้ามครูด้วย ห้ามเล่นโปเกมอนในโรงเรียน
ส่วนที่พี่มายค่ะจังหวัดนครราชศรีมา
นี่ส่วนน้องหนูดึกแบบนี้เดินระวังด้วยนะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้ที่
อุทยานประวัติศาสตร์พิมายจังหวัดนครราชศรีมา
จับกลุ่มกันเล่นโปเกมอนโก
ส่วนใหญ่จะอยู่ตามสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นประตูชัยด้านหน้าอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย
แล้วก็วัดเดิมบริเวณรอบอุโบสถหลวงพ่อดำหลวงพ่อแดง
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองพิมายเขา อืมครับ
เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะที่เขาเตรียมที่จะโซนนิ่งกัน
ใช่วัดศาสนสถานโบราณสถานอุทยาน
ประวัติศาสตร์ต่างและอุทยานทางธรรมชาติด้วยนะครับ
ดูมืดแบบนี้ตำรวจก็ต้องตามไปด้วยนะ

ส่วนที่กำแพงเพชรกระแสความแรงของโปเกมอน
ทำให้เกิดผลดีกับอาชีพบริการเช่ารถตู้
ผู้โดยสารจะเช่ารถตู้ชูจุดขายเรื่องความปลอดภัย
จะได้ไม่ต้องขี่รถจักรยานยนต์ไปจับเองนะคะ
บริการรถตู้จับโปเกมอนในกำแพงเพชรนี่คนละ สองร้อยห้าสิบ
เลือกจับได้ รอบ เมืองเลย เออนะ
ครับก็เหมือนที่น่านที่ก่อนหน้านี้เขาก็มีไง
รถตู้พาไปจับโปเกมอนไปกันทั้งวันนะ
ชั่วโมง สามพันห้าร้อย บาท แต่นี่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะ
ส่วนที่เบตงยาลาคึกคักเหมือนกันนะคะ
ทุกเพศทุกวัยเลยออกไปเก็บโปเกมอน
อกจากนี้ยังมีคนขับรถยนต์และขี่รถจักรยานยนต์
ออกตามล่าโปเกมอนกันทั่วเมืองด้วย
อันนี้ต้องระวังนะ ถ้าขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย แบบนี้
เขาบอกว่าทำให้ตอนนี้ตำรวจต้องเล่น

จะได้ไปดักถูกเผื่อจุดนั้นนะคะ
เกี่ยวกับผู้ที่ไม่หวังดี เออจุดไหนจะเป็นโปเกสต็อปเนี่ยนะ ที่โป ใช่
ต้องไปเฝ้าดูเพราะว่าจะมีคนไปเยอะนะ
ตำรวจก็ต้องเล่นด้วยนะคะต้องตามให้ทันนะคะ
กระแสการเล่นโปเกมอนเริ่มระบาดเข้าไปที่ยะลา
แล้วช่วงเย็นก็จะเห็นกันมากนะคะ
ที่สนามโรงพิธีช้างเผือกเทศบาลนครยะลา
ก็จะมีบรรดาคู่บ่าวสาวนักเรียนนักศึกษา เนี่ยแหละฮะ
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่พาลูกออกมาจับตัวโปเกมอนกันเต็มไปหมดเลย

ส่วนที่ห้องประชุมโรงเรียนกรรณสูตรศึกษาลัย
ผู้อำนวยการประชุมชี้แจงเลยนะ
โดยได้ให้ครูประจำชั้นไปกวดขันนักเรียน
ห้ามเล่นเกมนี้ในระหว่างชั่วโมงเรียน
ให้ประสานไปยังผู้ปกครองว่าให้ช่วยดูแลสอดส่องดูแลบุตรหลาน
เพราะว่าเด็กจะหนีเรียนไปไล่จับโปเกมอน